ข่าวที่เราต้องเกาะติดนะคะ
แล้วก็ใครหลายคนก็ถามถ่ายพี่แจ๊กกะลีนกันซะเหลือเกินนะคะสำหรับหวานใจคนใหม่ของพี่หนุ่มสอนรามค่ะ
เรียกว่าฮือฮาสนั่นโซเชียลกันเลยล่ะค่ะหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
พี่หนุ่มสอนรามนะคะก็โพสต์ภาพค่ะเหมือนบอกลา

ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าจริงแล้วนะคะก็เลิกกันมาสักพักนึงแล้วค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็มีคนไปตามสืบนะคะงานงอกค่ะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะก็โพสต์ค่ะบอกว่าก็ทำใจได้
แล้วเหมือนรู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง
ที่แท้พี่หนุ่มสอนรามมีคนใหม่
และไปมาค่ะโลกโซเชียลของเราก็ตามเธอเจอค่ะ
คุ้นชื่อนะคะน้ำฝนทวีพรค่ะ

เราก็ไปตามสืบปรากฏว่านะคะเธอเคยมีข่าวนะคะ

จากนั้นก็โดนคุณแท็กพระรันยูโจมตีหนักมาก

ซึ่งก็มีข่าวคราวกันก่อนมาก่อน แล้วก็ไม่จริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็คุณน้ำฝนก็ยังเป็นนางงามเดินสายกันอยู่นะคะโดยแหล่งข่าวบอกว่าคู่นี้เคยปะกันจริงค่ะ แต่ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือไม่จริงค่ะทว่าล่าสุดนะคะน้ำฝนทวีพรก็ออกมาโพสต์ฉากเกรนคีย์บอร์ดว่า
ตนไม่จำเป็นต้องเกาะกระแสพี่หนุ่มสอนรามค่ะ

ก็คือพี่น้องค่ะอยู่แถวนั้นก็ไปเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เพราะว่าตามอันนี้เล่าสู่กันฟัง
วิสัยของการทำข่าวของพี่หนุ่มสอนราม
ไม่รู้ว่าจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่าหรือว่าจะมีอาการแบบไม่พอใจหรือไม่
เพราะว่าข่าวค่อนข้างรุนแรงเพราะว่ากลายเป็นพี่หนุ่มสอนราม
เหมือนแบบดูเป็นคนผิดนะคะทำให้พี่นิโคเสียใจนะคะ
ซึ่งจริงเราก็ไม่รู้เบื้องลึกหนาบางความสัมพันธ์เขาหรอก
คือเอาจริงดิฉันอยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะไปอะไรยังไงกันตอนไหน
ถ้ามีข่าวว่าเป็นแบบนั้นจริงนะเพราะว่าน้ำฝนเนี่ย
อันนี้ต้องพูดก่อนว่าเป็นสายนางงามเหมือนกัน
ประกวดนางงามเวทีเดียวกันเบอร์ใกล้กัน

แล้วคุณเชอรี่เซ็กขนาดนี้ไหมคะเอ็กเซ็กบึ้มนี่ไหม

เขาก็ไม่ได้อัปเดตสถานะว่าคบกับใครอยู่
เพราะว่าเท่าที่ติดตามกันมาเนี่ยเธอก็ดูโสดมาตลอดเวลา
แต่ก็จะมีข่าวกับดาราอย่างนี้ประปรายบ้างนั่นเองนะคะ
ก็หลายคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าตกลงมีใครคอยช่วยเขียนข่าวให้หรือเปล่า

แล้วก็รู้จักกับพี่นักข่าวบางท่านด้วยอะไรอย่างนี้ก็ว่า

เอาเป็นว่ารอฟังคำตอบกันอีกทีนะคะ

พี่หนุ่มสอนรามเนี่ยมีแฟนใหม่จริงหรือเปล่าค่ะ